คุณผู้ชมครับปัญหาเรื่องของเพื่อนเด็กทำร้ายกันในห้องเรียน
มาอีกแล้วนะคะคุณแม่คนหนึ่งเนี่ยทนไม่ได้เลยออกมาร้องเลยค่ะ
บอกว่าลูกเธอเนี่ยที่เรียนอยู่ปหกถูกเพื่อนนักเรียนชายร่วมห้องเรียนทำร้ายนะคะ
อาการคือมันไม่ใช่แค่การแกล้งกันธรรมดาเพราะน้องอาการสาหัสค่ะ
ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลนะคะและยังไม่มีใครมาแสดงความรับผิดชอบแม้แต่คนเดียวค่ะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คคนนึงนะคะโพสต์ข้อความลงในเพจกลุ่มประเทศคอนบอกว่า
ลูกเนี่ยโดนเพื่อนร่วมห้องเรียนทำร้ายในห้องเรียนแล้วก็ในชั่วโมงเรียน
ไม่ได้เล่นกันหรือทะเลาะกันด้วยนะคะ
แม่บอกว่าแม่ทนไม่ได้แม่อยากให้โรงเรียนออกมารับผิดชอบ
ดูแลช่วยเหลือแล้วก็เยียวยานักเรียนตามสมควร
สงสารลูกอยากให้เห็นใจผู้ปกครองด้วยส่งลูกไปโรงเรียน
ก็คาดหวังว่าโรงเรียนจะช่วยรับผิดชอบชีวิตลูกเราได้
จริงเหตุการณ์มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่แปดกันยายนแล้วนะคะ
เกิดขึ้นมาหลายเดือนแล้วค่ะแต่คุณแม่ทนไม่ไหวที่ต้องออกมาโพสต์ตอนนี้
เพราะบอกว่าทางโรงเรียนเนี่ยนิ่งเฉยตลอดไม่เคยมาดูแลเลย
ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนถือว่าล้มเหลว
ส่วนครูที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ก็พยายามเอาแต่ตัวเองให้รอด
ไม่รับรู้สิ่งอะไรที่มันเกิดขึ้นเลย
คุณแม่บอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยเป็นชั่วโมงเรียนคณิตศาสตร์ค่ะ
ครูเนี่ยทิ้งให้นักเรียนนั่งทำงานในห้องแล้วก็ให้นักศึกษาฝึกสอนสังคมนั่งคุม
ลูกเนี่ยทำงานอยู่ที่โต๊ะแล้วก็โดนทำร้ายขณะนั่งอยู่ที่โต๊ะตัวเอง
โดนทั้งต่อยโดนทั้งบีบคอโดนจับโขกโดนขอบโต๊ะจนกระโหลกแตก
เขาบอกว่าตอนเกิดเหตุนักศึกษาฝึกสอนก็วิ่งมาห้ามแล้วนะคะ
แต่ว่าลูกถูกทำร้ายจนนอนฟุบอยู่ที่โต๊ะแล้ว
ไม่ได้มีการประถมพยาบาลถามถ่ายหรือแจ้งผู้ปกครองอะไรเลย
หลังจากวันนั้นลูกก็มีอาการแย่ลงเรื่อย
ไปโรงพยาบาลสงขลานครินสี่ครั้งแอดมิตรหนึ่งครั้ง
จากวันนั้นถึงวันนี้สามเดือนกว่าแล้ว
แม่แจ้งครูประจำชั้นตลอดตั้งแต่ไปหาหมอวันแรก
แต่พอโรงพยาบาลขออภัยพอโรงเรียนรู้ผลจากโรงพยาบาลว่าน้องกระโหลกแตก
แม่ไปที่โรงเรียนก็เลยรู้ว่าครูประจำชั้นน่ะไม่เคยแจ้งผู้อำนวยการเลย
เอาแล้วเรื่องผ่านมาตั้งนานแล้วน้องก็นอนโรงพยาบาลแบบนี้ ไม่แจ้งได้ ไงอะ สามเดือน
ผู้สื่อข่าวเราบอกว่าโอ้โหเรื่องนี้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวขอไปขอไปคุยกับคุณแม่หน่อย
ก็ลงไปนะคะที่นครศรีธรรมราชไปเจอกับนางอาจินทองเชื้อคุณแม่ค่ะ คุณแม่ก็เล่าเหตุการณ์
ยังไงก็ได้นะคะให้ดูกันหน่อยว่าตกลงแล้วเรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
หรือว่าทางคดีความก็ได้นะคะใช่ค่ะ